ที่จังหวัดตราดกันหน่อยค่ะโอ้โหยาเสพติดมาอีกแล้วนะคะ
ผู้ชายคนนึงค่ะเสพยาไอแล้วคลุมคลั่ง
ไปทำร้ายแฟนสาวนะคะตำรวจต้องเข้าไประงับเหตุ
ไปดูจังหวะที่ตำรวจเข้าไประงับเหตุหน่อย
เจอยาไอซุกอยู่ในกระเป๋ากางเกงด้วย
พี่พี่ผมผมเคารพตรงนี้พี่นะ
ผมไม่ได้มีอะไรเลยพี่นะ บ้านผม พอก่อนพอก่อน

ไม่ต้องถอดให้มึงถอดทำไมใส่ดิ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

วัยยี่สิบเก้าปีหลบอยู่หลังประตูด้วยแล้วฝ่ายหญิงอะค่ะ

ไม่รู้เครียดที่หาทุนซื้อของมาขาย
ไม่ทันทะเลาะกันแล้วก็ทำร้ายเธอเลยอะ ตอนนั้นขายรองเท้าค่ะนั่งเฉยๆเขาเครียดแบบไม่มีเงินมาลงรองเท้าค่ะที่แรกมีปากเสียงแล้วนี่ไปเถียงเขา
แล้วตำรวจก็เข้าไปตรวจค้นในร้าน
แล้วก็กางเกงที่นายกฤษดาสวมใส่นะคะ
ก็เจอยาไอซ์น้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง กรัมค่ะอยู่ในกระเป๋ากางเกง
ก็คุมตัวไปสอบสวนเขาก็ยอมรับว่าเขาเสพยาจริง

แต่ปฏิเสธว่าไอซ์ที่ซ่อนอยู่ในกางเกงไม่ใช่ของเขา
ที่คุณผู้ชมเห็นตอนคลิปตอนต้นที่ว่าเขาสวมกางเกงบ็อกเซอร์อยู่ตัวเดียว
เขาถอดกางเกงตัวนอกทิ้งแล้วก็โยนทิ้งประหนึ่งว่าไม่ใช่ของตัวเอง

แล้วตำรวจบอกถ้างั้นไม่เป็นไรขอตรวจปัสสาวะได้ไหม

ขายจริงใครเข้ามาลูกค้าผมแหละโมสนุนแหละ รับเป็นสิทธิ์ของคุณคุณจะรับก็ได้
สารภาพก็ได้เพราะเป็นว่า
ผมขายของปกติ ก็จะไปรับที่ศาลก็ได้คือว่า
ที่ในชั้นสอบสวนก็ได้แล้วแต่คุณ
แต่ว่าจะลดโทษให้หรือเปล่าก็ไม่รู้

กางเกงเราปะกางเกงเราปะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ยาไอซ์ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงานไม่ยินยอมให้ตรวจ
ทดสอบหาสารเสพติดในปัสสาวะนะคะ
แล้วก็ต้องนำตัวส่งไปดำเนินคดีค่ะ
โอ้โหนี่นะคะพิษภัยของยาเสพติดนะคะ

สภาพร่างกายตัวเองสภาพจิตใจ
แล้วก็โอ้โห ส่งผลร้ายต่อคนอื่นนะคะ